มีตำรวจสนพระราชวังไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อว่านายสุธวีสร้อยคำหรือว่านายบังเกิดเป็นชาวขอนแก่นนะคะ
เพราะว่าเขาไปพ่นสีสเปรย์สีดำใส่กำแพง
วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วตรงถนนหน้าพระรานนะคะ
เป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งสองก็เนี่ยค่ะถูกรวบตัวในทันที
ส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหกเพื่อสอบปากคำ
ว่าผู้ชายคนนี้ถูกแจ้งสองข้อหานะคะ
ก็คือร่วมกันทำให้โบราณสถานเสียหายตามพรบโบราณสถานนะคะ
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือ ขีดเขียนพ่นสีกำแพง
ในที่สาธารณะตามพรบรักษาความสะอาดนะคะ
ไม่ได้แจ้งข้อหาตามมาตรา
ตอนนี้ได้ส่งตัวนายสุธบีไปฝากขังสารอาญา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นายสุธวีบอกว่าตอนแรกจะพ่นข้อความอื่น

ก็เลยเปลี่ยนไปพ่นตัวเลขหนึ่งหนึ่งสองแทนค่ะ

ก็น่าจะน่าจะชัดอยู่ครับตามที่ผมพ่น

ไม่มีครับเดินมาด้วยตัวเอง
เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจ
และทำน่าจะคิดเป็นแต่ทำไม่ได้แค่นั้นนะครับ
คือพอย้อนกลับไปดูประวัติเนี่ยนะคะ
นายสุธวีเนี่ยพบว่าเคยมีพฤติกรรม
ลักษณะคล้ายกันแบบนี้ทำมาแล้วหลายครั้ง
นะคะทางภูมิกับสนพระราชวังบอกว่า
กำลังเพิ่มสายตรวจโดยรอบวัดพระแก้ว

เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะนะคะ

ก็อาจจะมีกลุ่มคนไม่หวังดีมาสร้างความไม่สงบเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งไปดูล่าสุดเนี่ยนะคะกำแพงโดยรอบวัดพระแก้ว

แล้วก็ทาสีขาวทับจุดที่ถูกพ่นสีเอาไว้หมดแล้วค่ะ